จักรยานคู่ใจให้พร้อมบางคนมีคุณป้าคุณยายเอาจักรยานแบบซื้อกับข้าวไปอะฮะ

ระยะทางก็ต่างกันการสตาร์ทออกจากจุดเริ่มขบวนก็แตกต่างกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันที่ลานคนเมืองค่ะ
เขาผนึกกำลังกันปั่นจักรยานตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา แปดนาฬิกาเนี่ย

จุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นจุดแรกที่จะเริ่มปั่นก่อนขบวนอื่นๆเลยล่ะค่ะ

ไปติดตามได้จากคุณวันทินีศรีเคนนะคะ รายการสดมาจากลานคนเมือง

เช้านี้ที่ลานคนเมืองนะคะบรรยากาศสุดแสนคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
เหล่านักปั่นนะคะก็ได้จูงมือกันมาเป็นครอบครัวค่ะนำจักรยานคู่ใจมาลงทะเบียนนะคะ
หลายคนก็ตื่นเต้นมากกับสถานที่ที่จะปั่นเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวใจกลางกรุงเทพมหานครค่ะ
แม้ว่าช่วงเช้านะคะจะมีฝนตกโปรยปลายลงมาบ้าง
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อเหล่านักปั่นไบท์อุ่นไอลักษณ์นะคะต่างจูงมือกันมาเป็นครอบครัว
ใส่เสื้อพระราชทานสีเหลืองฟ้านำจักรยานคู่ใจ
ไม่ว่าจะเป็นจักรยานจ่ายตลาดจักรยานพับจักรยานเสือภูเขาเสือหมอบ
หรือแม้กระทั่งจักรยานเด็กมากมายหลายแบบ
พอไม่ลืมที่จะสวมหมวกกันน็อกทยอยเดินทางกันมาลงทะเบียนที่ลานคนเมือง
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนดีหรือนักปั่นที่ลงทะเบียนกันมาเป็นแบบครอบครัวนั่นเองค่ะ
นักปั่นหลายคนก็ต่างรู้สึกตื่นเต้นกับเส้นทางที่จะปั่นชมสถานที่สำคัญใจกลางกรุงเทพมหานคร
ซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละสถานที่ต่างคงมนต์เสน่ห์ความเก่าแก่แล้วก็สวยงามเป็นอย่างมากค่ะ
ที่สำคัญนะคะกิจกรรมใบ้อุ่นไอลักษณ์ในครั้งนี้ได้สร้างความประทับใจ
และก็สร้างความสัมพันธ์อบอุ่นในครอบครัวเพิ่มขึ้นไปอีก
ทำให้ทุกคนได้ออกกำลังกายร่วมกันค่ะ
สมัยก่อนวันพ่อใช่ไหมคะ
ไม่มีพ่อแล้วก็ มีลูกของพ่ออยู่
ก็ตั้งใจมาเหมือนเดิมค่ะ
เขาเห็นค่ะเขารู้ว่าคุณปู่คุณย่ามาประจำ
เขาก็เลยอยากมาด้วยค่ะ
ตื่นเต้นเมื่อคืนใส่ชุดนอนไว้เลยค่ะ
ตั้งใจพาลูกมาเปิดประสบการณ์ ในการ ทำกิจกรรมรวมกัน

แล้วก็สถานที่ต่างเนี่ยลูกสาวคนเล็กยังไม่เคยยังไม่เคยมาดู
ก็มากันตั้งแต่เช้ามืดเขาตื่นเต้นมาก
สำหรับเส้นทางในวันนี้นะคะก็ระยะทางไปกลับรวมห้าสิบห้ากิโลเมตร
โดยตลอดเส้นทางนักปั่นไบท์อุ่นไอลักษณ์ก็จะปั่นไปพร้อมๆกับชนจุดสำคัญ
รอบเกาะรัตนโกศิลป์อย่างเช่นเสาชิงช้าที่เห็นสูงเด่นเป็นสง่ากว่า ยี่สิบเอ็ด เมตร
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่นักท่องเที่ยว
และชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจมาเก็บภาพความงามไว้เป็นที่ละลึกที่สำคัญนะคะ
จุดนี้ก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญแห่งชาติอีกด้วย
ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทของกลุ่มปั่นแบบครอบครัวค่ะ
จากลานคนเมืองนะคะนักปั่นไบท์อุ่นไอลักษณ์ก็จะมุ่งหน้าไปทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
จุดนี้ก็จะมีความสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ
ตลอดเส้นทางถูกประดับประดาตกแต่งด้วยบรรดาจักรยานคันเล็กคันใหญ่
ท่ามกลางดอกไม้และต้นไม้นานาชนิด
ไปจนถึงท้องสนามหลวงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ศาลหลักเมืองท่าราชวรดิตสวนสรานลม
แล้วก็วนกลับถนนเจริญกรุงแยกอุณากันผ่านสวนโรมณีนาฏ
แล้วก็กลับมายังจุดเริ่มต้นที่ลานคนเมืองค่ะ
ซึ่งตลอดเส้นทางนะคะก็ได้มีการปรับปรุง
ซ่อมแซมผิวถนนเส้นทางการจราจรที่ขลุขระนะคะ
มีการขีดสีตีเส้นแล้วก็มีการซ่อมแซมป้ายสัญญาณการจราจร
พร้อมกับตัดกิ่งไม้ขณะเดียวกัน
โดยตลอดขบวนการปั่นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะมีทหารคอยยืนรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
แล้วพร้อมกับจดมีการจัดรถติดเครื่องเสียงตามจุดต่างนะคะ
ที่เป็นจุดแคบทางเลี้ยวซ้ายขวา
พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ปั่นตามขบวนคอยประกบ
แจ้งให้นักปั่นทุกคนชะลอความเร็ว
เพื่อความปลอดภัยของนักปั่นทุกคนนั่นเองค่ะ
สำหรับจุดปั่นของขบวนดีนะคะ
คุณผู้ชมเพิ่งจะปล่อยตัวไปเมื่อเวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
เป็นชุดแรกตรงจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี่เองนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ได้เปิดการจราจรเป็นปกติแล้ว
ซึ่งเมื่อมีการปล่อยนักปั่นอีกสักรอบหนึ่ง
ก็จะมีการปิดการจราจรชั่วคราว
ปั่นท่านใดนะคะที่ลงทะเบียนไว้ที่จุดนี้
ก็รีบเดินทางกันมาสักนิดนึงนะคะ
เพราะว่าที่นี่เขาปิดให้ลงทะเบียนช่วงเวลาเที่ยงค่ะ

รายงานสดจากลานคนเมืองค่ะ
วันที่นี้นะคะเป็นบรรยากาศที่นำมาให้ติดตามกัน
ตัวเล็กตัวน้อยไปช่วยกันปั่นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ส่วนระยะต่อๆไปเดี๋ยวจะก็จะมีการทยอยทยอยปล่อย ตัวกันใช่จักรยานมากันเป็น
จักรยานสี่ล้อน่ารักมากนะเด็กน้อยเมื่อกี้นะ
ขบวนอื่นก็จะสตาร์ทเวลาเดียวกันก็คือบ่ายสามโมงเย็น